เหตุการณ์หนึ่งนะคะก็เป็นกลุ่มคนร้ายสี่คนบุกไปที่งานศพเลย
ไปยิงสมาชิกอบตเกาะเต่าจังหวัดพัทธลุงเสียชีวิตพังงานศพเลยนะคะ
ส่วนเพื่อนที่อยู่ในบรรยากาศอยู่ในวัดเนี่ยนะคะ
ที่นั่งร่วมดื่มเหล้ากันอยู่ก็บาดเจ็บด้วย
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งแกะรอยตามล่ามือปืนแล้วล่ะ
ตำรวจภูทรป่าพยอมจังหวัดพัทลุงค่ะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
นั่นก็คือภายในวัดโคกศักดิ์ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
โดยบริเวณสาราสวดพระอภิษฐรรมศพก็พบร่างนายจรรย์ชูหนูอายุ หกสิบสอง ปี
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเต่า
ก็เสียชีวิตในสภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอ
มีบาดแผลบริเวณศีรษะแผ่นหลังและลำตัวกว่าสิบแห่งเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเลือดเต็มพื้นที่ไปหมดเลย
แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกคนนึงด้วยก็คือนายสมปองแป้นเอียดอายุหกสิบปี
ซึ่งทีมกู้ภัยก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลควนขนุนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
จากการที่ตำรวจได้สอบสวนก็ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนั้นนายจรรย์ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
กับนายสมปองร่วมกันล้อมวงดื่มสุราสักสี่ห้าคนนะคะ
ดื่มอยู่ข้างศพของนายสุธินชูหนูอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ระหว่างนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นสี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ซ้อนท้ายกันมาด้วยนะสองคัน
เข้ามาจอดที่บริเวณข้างสาราตรงจุดที่นายจรรย์อยู่กับพวกนั่งดื่มเหล้ากันนะคะ
จากนั้นหนึ่งในกลุ่มคนร้ายลงจากรถเดินปรีตรงไปหานายจรรย์เลย
แล้วก็ใช้อาวุธปืนจ่อยิงศีรษะและกระหน่ำยิงใส่ร่างอีกหลายนัดนะคะ
นายจรรย์เองก็พยายามที่จะชักปืนยิงตอบโต้เหมือนกันแต่เขามาแบบ
ใกล้ชิดมากค่ะจึงไม่สามารถที่จะตอบโต้ได้ทันการ
เลยถูกยิงเสียชีวิตส่วนกระสุนที่ถูกยิงเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีพลาดไปถูกเท้าของนายสมปองทำให้นายสมปอง
ซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยเบื้องต้นก็เชื่อว่า
เป้าหมายการสังหารนี้ก็คือนายจรรย์นี่แหละค่ะประเด็นความขัดแย้งมาจากเรื่องส่วนตัว
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเร่งเชิญบุคคลที่ใกล้ชิดนายจรรย์
มาสอบปากคำโดยละเอียดอีกครั้งนะคะรวมถึงก็จะแกะรอยคนร้ายต่างๆนี่นะคะ
จากหลักฐานที่ปรากฏมาดำเนินคดีต่อไปด้วยค่ะ